บอกเลยว่าคนนี้แมนมากขอรับใช้ชาติ
เขาคือณเดชน์สองฉายาเขา

อีกสองเดือนค่ะจะเข้ากรมรับใช้ชาติแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวตอนนี้บอกเลยว่ากำลังเร่งถ่ายละครอยู่ค่ะ
เพื่อจะให้แฟนนั้นติดตามผลงานกัน
แม้จะเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส แต่นักแสดงหนุ่มหลุยเฮดาซัน ก็ยืดอกแมนๆ สมัครเข้ารับใช้ชาติไทย
ล่าสุดเจ้าตัวเผยความคืบหน้าว่าเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ากรมเพื่อไปฝึกใช้ชีวิตทหารภายใต้รั้วบก
ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้แล้ว โดยตอนนี้เร่งถ่ายละครที่เพิ่งบวงสรวงเปิดกล้องให้เสร็จ
ส่วนความกังวลในช่วงที่ต้องเข้ารับการฝึกนั้น ลุยส์บอกว่าห่วงเรื่องอาหารการกินมากกว่า
เนื่องจากเป็นคนกินยากและไม่อยากผอมลง ก่อนจะเปรยว่าหากการเป็นทหารสามารถทำควบคู่กับงานในวงการได้
ก็อยากจะทำหน้าที่ชายไทยรับใช้ชาติต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ความจริงก็ยังโฟกัสในเรื่องของงานอยู่
แต่ในเวลาเดียวกันก็มีไปฟิตเน็ตไปอะไรไปฝึกให้ร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้น

เป็นห่วงเรื่องอาหารคือผมผมกลัวอาหารมันน้อยครับแล้วก็จะผอม
กลัวอาหารน้อยแล้วก็ผอมแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสอะไรก็เข้าไปฝึกร่างกายเข้าไปรับใช้ชาติ
ครึ่งปีครับผมสมัครไปก็ครึ่งปีครับ
อยากจะลองเข้าไปฝึกร่างกายอยากจะรับใช้ชาติด้วยครับ
คือความจริงอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับอยากเป็นทหาร
แต่ว่าผมรู้สึกว่าด้วยกฎหมายไทยถ้าสมมุติว่าพ่อไม่ใช่สัญชาติไทยโดยกำเนิด
ไม่มีวันได้รับยศครับก็เลยไม่ได้สมัครตั้งแต่เด็ก
อันนี้เรานับถือสัญชาติไทย อย่างเดียวเลย ไทยครับเป็น

แต่ก็ยังสามารถรับใช้ชาติได้
ใช่ครับยังสามารถรับใช้ชาติได้ครับ

ถ้าสมมุติว่ามันสามารถทำคู่ไปกับเรื่องการแสดงได้ก็ไม่แน่ครับ